สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชนะนะคะ สวัสดีครับคุณชิสา
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
ตื่นมาก่อนตื่นมานะเพราะว่าอะไรเมื่อคืนรอบรองชนะเลิศ
โอ้โหอาเจนติน่ากับโครเอเชีย
นั่นแหละอดตลับขับตานอนลุ้นกันเชียร์กัน
ก็มีทั้งคนสมหวังมีคนผิดหวัง
แต่ที่แน่ใช้เวลาค่ำคืนไปเยอะช่วงบ่าย
ก็เลยจะต้องมาทบหน่อยทบต้นทบดอก
หลายคนอาศัยนอนช่วงบ่ายนี่แหละ

ใกล้แล้วนะใกล้จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกัน
อย่าลืมนะคะถ้าจะเชียร์ทีมฟุตบอล

เพราะว่าเรามีรางวัลให้ลุ้นโชคถึงสิบห้าล้านบาทเลยนะคะ
ส่งปรายศนียบัตรมาร่วมรุ้นกันนะครับ

ค่ะมาที่เรื่องนี้กันหน่อยข่าวปลอมฮะ
ต้องมาดูกันมาแจ้งเตือนกัน

บอกว่าจะเกิดซึนามิครั้งใหญ่แถม
มีภูคงภูเขาไฟระเบิดประทุออกมาอีกต่างหาก

เรื่องนี้มันมีการเตือนมาเป็นข่าวปลอมนี่คุณดูสิ

เดี๋ยวนี้ข่าวปลอมมันทำมาเนี่ยนะโอ้โหรายละเอียดราวกับว่าเป็นข่าวจริง
น่าตกอกตกใจต้องเช็คให้ดีนะคะ
หลายคนไปพลาดพลั้งอ่านอย่างเดียวไม่พอแชร์ไปด้วยไง
โอ้โหใจเย็นก่อนดูก่อนว่ามันเป็นข่าวจริงไหม
ใช่ครับเขามีการเผยถึงข่าวลือข่าวปลอมว่าจะเกิดซึนามิครั้งใหญ่
และจะมีแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุโอ้โหแตกตื่นเลย

ล่าสุดฮะศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาร่วมมือกันกับทางกระทรวงดิจิทัลนะครับ
ได้ทำการตรวจสอบข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวจริงนะ
บอกเอาไว้ก่อนคุณผู้ชมอย่างนี้ละกัน
ถ้าไปเจอข่าวในลักษณะแบบนี้เอ๊ะมันเป็นข่าวปลอมหรือเปล่า
ก็ไปเช็คกันได้นะครับให้หายสงสัยทางเว็บไซต์

ถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะว่ามันใช่ข่าวจริงหรือเปล่านะ
ให้ไปดูที่ไอ้ตัวลิงก์ของมัน มันจะมีความน่าสงสัยในตัวลิงก์นั่นแหละ
เพราะว่าส่วนใหญ่ข่าวที่เชื่อถือได้จากสำนักข่าวที่เขาน่าเชื่อถือเนี่ย
มันก็จะมีตัวย่อของสำนักข่าวนั้นอยู่แล้ว

แต่ไอ้พวกลิงก์ต่างเนี่ยมันจะมีตัวย่อที่มันผิดเพี้ยนไป
ไม่เหมือนชื่อของสำนักงานข่าวที่เขาแอบอ้าง

ยังไงก็ลองเช็คดูว่าแหล่งข้อมูลไหนน่าเชื่อถือนะคะ
ส่วนเรื่องราวของมิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบ

มิจฉาชีพมาในรูปแบบสี่ขาก็มีค่ะ
ข้าไปกินแล้ว
นี่คือที่มาของสำนวนว่าหมาฆ่าไปกิน
หาข้ามไปรับประทาน
หยาบคงจะรู้กันดีนะเขาจะพูดยังไงต่อนะ

เนี่ยหนุ่มคนนี้ค่ะเขาแขวนข้าวเหนียวไก่

แต่ขอจอดรถทำธุระแป๊บนึงเดี๋ยวดูโทรศัพท์หน่อย
แป๊บเดียวนะ ย้ำว่าแป๊บเดียวนะ แทบเท่านั้นเลย
หมาสี่ขาตัวสีขาวเดินไปแล้วค่ะแล้ว
คาบเอาถุงข้าวเหนียวหมู ข้าวเหนียวไก่
เอาไปทั้งถุงแล้วก็รีบเพ่นไปเลยค่ะ
นี่ไง ตำนานเหนียวไก่ภาคสอง คุณเคยจำภาคแรกได้ไหม เออ ถูก
เคยดูกันป่ะ ที่มีน้องคนหนึ่งอะ จำได้แล้วนะจำได้ที่เขาแหลงใต้ออกมาน่ะ
แล้วโวยวายเลยว่าใครขโมยเหนียวไก่เขาไป
เนี่ยน้องคนนี้ ค่ะคือเหมือนกันเลยมันย้อนกลับมาเป็นตำนานอีกแล้วนะคะเนี่ย นี่ไง
เจ้าของคลิปคนล่าสุดเนี่ยเขาบ่นนะแหมจะเหลือให้สักไม้สองไม้ก็ไม่ได้ นั่นไง
กว่าจะไปหาซื้อมาได้เดี๋ยวมันรอนาน
แต่เจ้าเนี่ยนะมาขโมยคาบไปแป๊บเดียวได้กินเลยแม่มันเจ็บใจ
เออแต่ว่าเรื่องนี้นะมันก็เป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั่นแหละ
อย่างที่ว่าไปแขวนเอาไว้ที่รถอย่างนี้แล้วกลิ่นมันหอมไง
ไม่ว่าหมาตัวไหนมันก็คงอยากกินกับเราด้วยดังนั้นก็คือ ระวังดีอะ
เก็บไว้ในที่ที่มันปลอดภัยหรือไม่ก็ถือติดมือไว้เลย
รู้สึกใจดีอยากจะให้หมาก็ซื้อส้มตำไปด้วยเลย
มันจะได้ครบข้าวเหนียวไก่แล้วก็มีส้มตำด้วย

มาเรื่องนี้บ้างนะครับไม่ขำเลยจริง
เพราะว่าศิลปินเวลาเขาไปแสดงตามคอนเสิร์ตต่าง
เขาอยากเล่นให้เต็มที่อยากจะเล่นให้เต็มชั่วโมง
สมกับที่เจ้าของงานเขาจ้างมา

แล้วเขาไปแสดงที่คอนเสิร์ตหนึ่งวัยรุ่นทำท่าจะตีกันแล้ว
พี่ปูแกต้องทำยังไงไปดูฮะ
ทุกเวลาที่พี่จ้างผมมา

เลิกเร็ว แล้วแต่พี่ แล้วแต่พี่นะครับ

เราจะไปปาเลสไตน์ด้วยกันครับเชิญครับ อะเนี่ย
สั้นแต่พอได้ใจความว่าอย่าตีกันเลย
พี่ปูเขาอยากเล่นดนตรี

เพราะว่าถ้าตีกันปั๊บเนี่ยเลิกนะ
เลิกตีเลิกเล่นดนตรีเลยนะ

คนที่เขาจ้างพี่ปูมานี่เขาขาดทุนเลยนะ
ถูกต้องเพิ่งเล่นไปได้แค่สองเพลงเอง
พี่ปูพงศิษยคัมภีร์แกถือคติอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่าถ้าไป
เล่นดนตรีเล่นคอนเสิร์ตที่ไหนถ้าเกิดมีการตีกันของวัยรุ่น เลิกเลย เพราะอะไรแกไม่อยากให้มีเหตุสลดอืม
ไม่อยากให้ มีการทำร้ายร่างกายกัน ค่ะ
ถูกต้องแล้วมันก็เสียหายไม่ใช่แค่เจ้าภาพนะ
เด็กน้องคนมาตีกันก็เสียหายเหมือนกัน
ถูกแล้วงานนี้เพิ่งเล่นไปได้แค่สองเพลง
พี่ปูแกต้องหยุดก่อนเลย

ปู่ขอพูดนิดนึง คุณอย่าเพิ่งทุบอย่าเพิ่งทุบเวลา เออใจเย็นนะพี่นะ
ในการที่จะมาเสพดนตรีแห่งความสุข

พวกวัยรุ่นทั้งหลายหยุดดิ
คนที่เขามาเขาไม่ได้มาตีกันอย่างเดียว

คนที่เขาจูงลูกเด็กเล็กแดงมาในงานแบบนี้เขาก็มากันเยอะ

มาเพื่อฟังพี่ปูโดยเฉพาะ ส่วนพวกวัยรุ่นที่หมายมั่นจะมาตีกันเนี่ย ช่วยหยุดพฤติกรรมแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ค่ะ อืม
แล้วพี่ปูแกเคยสัมภาษณ์ไว้อย่างที่ผมบอกถ้ามีการตีในงานคอนเสิร์ตแกแล้วก็เลิกไม่เล่นจบเลย
ก็เป็นการแสดงออกตอบโต้คืนในมุมของศิลปินบ้างเนอะ
พอมัวแต่ตีกันในศิลปินก็ไม่ต้องร้องเพลง
คุณเชื่อไหมพี่ฝนธนสุนทรร้องเพลงลูกทุ่งแบบช้าเพราะเนี่ยนะ

ไปเล่นคอนเสิร์ตก็ยังมีวัยรุ่นตีกันเลย

แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน

เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
แล้วสร้างค่านิยมวัฒนธรรมใหม่ให้กับเหล่าบรรดาวัยรุ่นพวกนี้
ขอบอกเลยว่าเห็นด้วยคุณจริงเป็นการสร้างค่านิยม
แต่มันแค่รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตมีงานรื่นเริงต้องตีกัน
มันไม่ใช่นะคะฝากไว้เพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้ว
เดี๋ยวมีเทศกาลดนตรีอีกมากมายด้วยนะคะ
มามาถึงเรื่องดราม่าอีกหนึ่งเรื่องบนเวทีชายงาม
หล่ออย่างเดียวไม่พอต้องมีความสามารถในการตอบคำถาม
ถูกต้องซึ่งคำถามนี่แหละมันจะวัดกึ๋นวัดคมของนางงามชายงามทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ซึ่งหนุ่มคนนี้เขาได้คำถามอะไรแม่มันดราม่าจริงค่ะ
โอ้ ตั้งใจฟังนะครับ
คุณเคยมีเพศสัมพันธ์กับเกย์หรือสาวประเภทสองหรือไม่
ถ้ามีเพราะเหตุผลอะไร และถ้าไม่มีเพราะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นอย่างไร
สำหรับหมูนะครับ หมูไม่เคยมีเพศสัมพันธ์กับเพศที่สอง
หมูมองเพราะว่าหมูหมูอะเป็นคนที่มองว่า หมูชอบผู้หญิง
หมูรักในสิ่งที่หมูต้องการ หมูหมูเลยคิดจะหลีกเลี่ยงในสิ่งนี้ก็คือ
เมื่อมีคนอยากจะมีอะไรด้วยหรือมีความต้องการ
หมูก็เลือกที่จะบอกเขาตรงๆว่าเพราะอะไรและทำไมถึงไม่ได้ครับ

ดังไปทั่วโลกโซเชียลแล้วก็ออกข่าวหลายสื่อเลย
เจอคำถามแบบนี้ดราม่ามา แน่นอน คุณเค

เรื่องคำถามเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่ว่าคำถามนี้ถูกขึ้นมาถามบนเวทีประกวดชายงามได้อย่างไร
คลิปนี้แหละค่ะคนเห็นก็วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วเลยนะคะ
ส่วนใหญ่บอกว่ามันเป็นคำถามที่ไม่เหมาะสม
คอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ว่าจะเพศไหนก็มีสิทธิเสรีภาพมีความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
จะชอบใครจะมีความสัมพันธ์ยังไงมันก็เป็นส่วนบุคคลน่ะ
คือหลายคนไปมองว่าไอ้คำถามแบบนี้เอาพูดตรงนะกองประกวดอย่าว่าผมนะ
มันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร ไม่ว่าจะตอบแบบไหนก็ตาม
อันนี้คุณพูดตรงใจกับหลายคนที่มาแสดงความเห็น
คือขึ้นคำถามใหญ่เลยถามเพื่อ
แล้วต้องมีน้ำเสียงด้วยนะถามเพื่อ
ซึ่งน้องหมูสุภาชัยผู้เข้าประกวดเองเขาก็มาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวทีหลังนะบอก
รับเหมือนกันว่าอึ้งกับคำถามส่วนตัวน้องเขาคิดว่าคำถามนี้ไม่เหมาะสม

สังเกตตอนเขาตอบไหม ถ้าสมมุติถ้าเป็นผมก็อาการแบบเดียวกันอะ อ่า
พูดไม่ถูกเหมือนกัน

บางทีเป็นคำถามปรัชญาคำถามแนวคิด
มาเจอคำถามแบบนี้มันจะตอบไปทางไหนอะ

นี่น้องเขาก็ต้องตั้งสติมากในการตอบคำถามนะคะ
มามาดูคำตอบของทางเจ้าของเวทีบ้างนะคะ
เขาบอกว่าคำถามนี้มันเป็นคำถามที่หลุดไปแล้ว
คือตัดคำถามนี้ออกจากการถามคำถามไปแล้ว
แต่พอมาได้ยินคำถามนี้บนเวที
กรรมการเองก็งงและอึ้งเหมือนกันว่ามันมาได้ยังไง

สุดท้ายก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ขออภัยและขอโทษสังคมด้วยที่มีคำถามแบบนี้หลุดออกมา
เพราะว่าในการถามคำถามผม ไปลอง ดูใน ช่วงที่เขาแบบว่าจะ คุณเคย มีเพศสัมพันธ์กับ เกย์หรือส
ดูเรื่องคำถามกันเนี่ยมันเหมือนเป็นการสุ่ม
เหมือนแบบ เป็นตัวแทนของแต่ละคนแต่ละคน
ที่เป็นกรรมการอะไรอย่างนี้แล้วก็ส่งคำถามมาให้
แล้วก็มีการจับฉลากสุ่มขึ้นมา ค่ะ
ใครจะได้คำถามไหนแต่มันมายังไง
อันนี้ต้องดูไปถึงเวทีหน้าต่อไป
ก็ต้องระมัดระวังไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็นดราม่าไปแบบนี้นะคะ

ถ้าจะตั้งชื่อข่าวนี้ก็ต้องตั้งตามชื่อหนัง
คนเล็กอยากใหญ่

เคยได้ยินไหม เออแต่เนี่ยคนเล็กอยากใหญ่จริง เออมันนานแล้วนะ
อยากใหญ่ก็เลยไปอัพไซต์แต่อัพไซต์ผิดวิธี
งานนี้โอ้โหหมอบอกเลยว่าเกือบเกือบต้องตัดทิ้งอะครับ
คุณผู้ชมนี่มาแล้ว คุณกันจอมพลังฮะ
ค่ะ แต่คุณกันไม่ได้ไปอัพไซต์อะไรนะ
คุณกันที่คุ้น ค่ะ คุณกันจอมพลังไง
แกมาเนี่ยแกมาช่วยเหลือคุณพี่คนนี้ที่ใส่เสื้อน้ำเงินนี่
พี่เสื้อน้ำเงินเนี่ยคือคนเล็กอยากใหญ่

ชื่อนายธรรมอายุห้าสิบสองปี
เนี่ยฮะพาใน ทำมานะครับคุณกันน่ะ
มาพบกับแพทย์เฉพาะทางระบบทางเดินปัสสาวะ
เพื่อรับการรักษา รักษาเจ้าโลกนั่นแหละ
ค่ะ โอ้ย โถ่เอ้ย มันบวม เขาบอกว่าใกล้จะเน่าแล้ว
หลุดทั้งพวงเลยจะประมาณนั้นเลยนะ อาการสาหัสขนาดนั้นเลย
ไม่ได้รับการรักษาแล้วก็เขาบอกว่า
ก่อนหน้านี้พี่คนเสื้อน้ำเงินเนี่ยที่ชื่อนายธรรมเนี่ย
ให้เพื่อนฉีดสารบางอย่างเข้าไปในอวัยวะเพศ
เพื่อเพิ่มความใหญ่ อยากใหญ่ไง
นี่ไงใหญ่จริงตอนนี้คือใหญ่บวมไงบวมใหญ่ไง
บวมเลย อะคุณทำนะฮะคนนี้นะฮะ
เปิดเผยว่าตอนนั้นเขาไม่ได้ยินเพื่อนคุยกัน
เรื่องของการเพิ่มขนาดตัวเขาเองก็เออมันน่าสนใจดีเนาะ
แล้วทำยังไงล่ะไอ้คนฉีดบอกว่าไปเรียนวิชามาจากในคุก
โอ้ยเรียนจากในคุก
เขาบอกว่าจะใช้หลอดยาสีฟ้าฉีดเข้าไป
บอกไม่อันตรายลองดูโอ้โหทีนี้ล่ะเลยทำ
เขาบอกว่าวิธีการนะฮะเขาจะเอาครีมในหลอดไปต้ม
จนตัวยามันกลายเป็นน้ำแล้วก็ฉีดเข้าไปในอวัยวะเพศ
โอ้โฮ แล้วยาไอ้ที่ฉีดเข้าไปไอ้เนี่ย ไอ้ครีมเนี่ย มัน อืม

มันเป็นยาที่ใช้ภายนอกพูดง่ายทาตามผิวหนัง
แต่ดันฉีดเข้าไปในร่างกายแค่นี้มันก็ผิดประเภทแล้วคุณชิสา

ใหญ่แล้วเป็นไงใหญ่จนเน่าดิบวมเลยอะ
ไปสักสัปดาห์นึงโอ้โหมาแล้วอาการมาแล้ว
เขาบอกว่าถึงขั้นใกล้เน่าเลยนะเลยต้องไปหาหมอ
แล้วแถมนะไอ้เพื่อนคนที่ฉีดยังมาบอกทีหลังบอก

ว่า มันก็อันตรายแหละแต่อย่างนี้ก็ยังรักษาให้หายได้
ยังมาให้ความหวังอีกต่างหาก พูดไม่หมดนี่นะ ปฏิโถเอ้ย

ไปฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยฮะ

มันจะมันจะออกมาแบบสวยออกมาแบบว่าใหญ่

แต่มันแต่มันดีกว่าต้องเสียไปใช่ไหมครับ
มันไม่รู้จะยังไงแล้วครับมันสุดท้ายแล้วครับ
เข้าใจพี่เลยค่ะอายเข้าใจเป็นผมผมก็อาย

แต่ดีกว่าปล่อยปะละเลยจนศูนย์เสียทุกอย่างไป
แล้วพี่ออกมาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่า
เป็นบทเรียนให้กับคนอื่นด้วยจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ
ถูกต้องฮะแล้วถามหน่อยสิต้องรักษายังไง

ไอ้สารที่ฉีดเข้าไปเนี่ยต้องรอแป๊บ

เขาบอกว่ามันจะไหลออกมาเองจนประมาณสักหกเดือนได้

แล้วถามว่ามันจะกรีดดึงออกนู่นนี่นั่นผ่าตัดได้ไหม
หมอบอกว่าไม่แนะนำไม่แนะนำให้ไปกรีดหรือผ่าตัดก่อน
มันอาจจะเน่าและอาจจะเสียหายไปมากกว่านี้

กลายเป็นว่าต้องรักษาแบบระยะยาว

คือแพทย์เขาก็บอกนะเพราะมันมีคำถามไง
อันนี้แพทย์เขาบอกเองนะผมไม่ได้แนะนำอะไรไง
แพทย์เขาบอกว่าอยากไปฉีดเพิ่มขนาดปรึกษาแพทย์เลย
คือเขามีวิธี แพทย์เฉพาะทางที่ถูกต้อง

เพราะฉะนั้นไปบอกหมอคุยกับหมอ
อย่าไปคุยซีซัวอย่าไปถามเพื่อน

จงเชื่อหมอดีที่สุด
หรือไม่ก็จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่

ขอบคุณค่ะจบแบบนางงาม
คุณจะไปประกวดเวทีไหนครับ

แต่ก็ต้องเลือกที่ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจได้จริง
ถ้าคุยเรื่องนี้ยาวบอกเลยทั้งชั่วโมงนี่ก็ไม่พอ
มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าน่าถกเถียงกัน

งั้นไปเรื่องราวของหนุ่มใหญ่คนนี้ค่ะ
ท่าทางจะเมาแล้วค่ะพอเมาแล้วก็กลาง

แทนที่จะปล่อยให้พี่กู้ภัยเข้ามาช่วยดี
ควักปืนออกมาจ่อเขาซะอย่างนั้นค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาแล้ว

ค่ะเหมือนลักษณะว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรต่าง
แล้วผู้ชายคนที่เขาประสบเหตุเขาก็นอนอยู่
แล้วเหมือนกับควักควักอะไรสักอย่างออกจากกระเป๋านั่นก็คือปืน

ใช่ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงสี่ทุ่ม
เมื่อวานนี้นะคะตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ที่เขาประสบอุบัติเหตุ
เหตุที่ประสบก็คือขี่รถล้มเองอะ เอออยู่ที่บริเวณถนนสายท่าสาราสิ อ๋อ
ชนตมท่าสาราอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
แต่ว่าแทนที่จะให้พี่กู้ภัยเขาช่วยไปดีเนี่ย
ผู้ชายคนนี้กลับใช้ปืนเนี่ยเหมือนขู่หรือยังไงเอาออกมาให้เห็นนะคะว่ามีปืน

ก็เลยยกรถจักรยานยนต์ที่ล้มเนี่ยนะคะแล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
คือลุกขึ้นมาเอง แล้วลุกขึ้นมาเองแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนีแบบนี้
ใช่แต่ว่าทางกู้ภัยก็ไม่ยอมแล้วค่ะมันต้องมาคุยกันก่อนเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยวิทยุแจ้งสพท่าสาราขอความช่วยเหลือในการขี่รถไล่ล่าตามไปนะคะ
จนกระทั่งไปสกัดตัวไว้ได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
ทราบชื่อก็คือนายสมใจเต่าขาวอายุห้าสิบห้าปีนะคะก็สภาพเมาเมาเหล้าอะค่ะ

ตรวจดูในตัวก็พบอาวุธปืนลูกสองสั้นพร้อมกับเครื่องกระสุนอยู่ในกระเป๋าด้วย
เสร็จแล้วก็คุมตัวนายคนนี้ไปสอบสวนที่โรงพักแต่คนเมาก็คือคนเมาอะ ใช่
จะพูดจายังไงล่ะให้มันรู้เรื่องนะแต่ถึงจะพูดไม่รู้เรื่องเขาก็ยังสารภาพว่าเขาเนี่ยเป็นคนก่อเหตุใช้อาวุธปืนขู่เจ้าหน้าที่จริง
แต่ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าเมาอยู่มันจะแก้ตัวได้ไหมล่ะ
ก็คงต้องปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ที่จะดำเนินการแจ้งข้อหาไป
ข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และอีกหนึ่งข้อหาก็คือเมาแล้วขับ รับไปสองกระทงเลยนะคะ อันนี้ก็หนักเหมือนกัน
ฝากเตือนกันหน่อยแล้วกันนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปดูแลแล้วในตอนนี้
เรื่องของจุดบางจุดที่มันมืดจนเกินไปแล้วทางถนนเนี่ยมันกลายเป็นว่าต่อกันกับวงเวียน
ซึ่งพอมืดแล้วมีวงเวียนอยู่ตรงกลางมันเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งครับ
มอไซค์บินเลยเห็นไหม โอ้โหลอยข้ามไอ้วงเวียนนี่เลยค่ะ
เนี่ยฮะเพราะตรงนี้มันมืดครับ

ใช่แล้วล่ะครับแถวย่านตลิ่งชันนะฮะมีคนที่เขาขับรถผ่านตรงนี้เขาเรียกว่าวงเวียนชัยพฤกษ์

แล้วคลิปนี้เนี่ยเขาเอามาโพสต์เอาไว้นะฮะในเพจที่เอาไว้ร้องเรียนเรื่องราวต่าง

เขาตั้งคำถามตัวโตเลยว่าใครจะรับผิดชอบล่ะเนี่ย

เพราะว่าไฟส่องสว่างมันไม่เพียงพอ

ป้ายจราจรที่จะแสดงเตือนว่าตรงนี้มีวงเวียนอยู่กลางถนน

ต้องใช้คำว่ากลางถนนเลยนะเพราะว่ามันเป็นรอยต่อกับทางที่เป็นทางตรงไง

อะตรงนี้มันมืดมองยากแล้วเขาบอกว่าเคยมีอุบัติเหตุหนัก

ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตมาแล้วหลายครั้ง

โอ้ยตายแล้วยังไงไม่มีการแก้ไขป้องกันเลยเหรอคะ โอ้โห
เอาคนที่เป็นชาวเน็ตเขามาดูเขาก็มาแสดงความคิดเห็นคือมาคอมเมนต์กันเยอะเนี่ย
ต่างคนต่างก็พูดถึงประสบการณ์ที่เคยเจอ แล้วนี่คือภาพตอนกลางวัน
อันนี้ฉันจำได้ที่ฉันเคยไปแถบนี้แต่ไปตอนกลางวันมันก็พอมองเห็นไง
คือตอนกลางคืนมันจะดูยากแล้วตรงนี้มันเป็นวงเวียนที่มีทางเชื่อมกันแค่สามทาง
มันไม่ใช่วงเวียนที่จะมีสี่ทางต่อกันถูกไหมถูกต้อง
คุณเห็นไหมมันจะวงกลมอย่างนี้ไอ้ทางขวาสุดอะมันไปต่อไม่ได้นะ

เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นวงเวียนสามแยก เออถูกต้อง
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูล่าสุดตอนนี้นะฮะหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้อง
อันนี้ก็ต้องบอกเขาว่าเขารีบเร่งในการจัดการนะ

ถูกต้องฮะเพราะว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเตรียมที่จะทำให้มันมีจุดสังเกตมากยิ่งขึ้น
เบื้องต้นนะฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยทางหน่วยงานเขามาลงพื้นที่แล้ว
แล้วเท่าที่เห็นมันจะมีเหมือนเป็นไอ้กลวยพลาสติกที่มีเหมือนไฟ

เสาสีส้มแบบนี้แหละถามว่ามันพอเห็นไหมเห็น

ถ้าหากว่าไฟหน้ารถมันสว่างพอ มันจะเห็น ค่ะ
แต่ถ้าเอาจริงต้องมีป้ายเตือนตัวใหญ่

รวมไปถึงไฟส่องสว่างที่มันสว่างมากเพียงพอ
เพราะตรงนี้รถสัญจรผ่านไปผ่านมาเยอะ
แล้วไปถามนายคนนี้ฮะนายนัทพงศ์สุขวันสุโข
ผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุจุดนี้มาแล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ควรจะมีส่องไฟอะไรเงี้ยให้เห็นตอนกลางคืนครับเพราะกลางคืนเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยแล้วก็ดูจากสภาพตรงนี้ครับ มันมีรถหลายคันแล้วที่ปีนขึ้นมาทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับเส้นนี้มันกลางคืนมันจะมืดมากครับต้องต้องขับ
โอ้โหผมว่าต้องเพิ่มหลายจุดเลยนะ
ทั้งไอ้ลูกละนาดเพื่อชะลอ
เพราะว่ามันมีทางลาดลงมาจากทางด่วนด้วย
ก็ต้องมีลูกระนาดหนึ่งมีไฟสอง
เออรถมาเร็วนี่เหินเลยนะ
ใช่ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุกันนะคะ
ช่วงปีใหม่แบบนี้มันก็มีเรื่องราวที่เป็นข่าวร้าย

ชอบนะ ใช่ ว่า ชอบใช่ไหม อะข่าวร้ายมา ข้าวโพดขึ้นราคาฮะ

ข้าวโพดหวานนะฮะตอนนี้ราคามันพุ่งไปกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท

ร้อยแปดสิบ จากเดิมเคยที่กิโลกรัมละสิบบาทเอง

เขาบอกว่าร้านขายข้าวโพดต้มตามตลาดในตอนนี้หยุดขายแล้วนะ

เขาบอกว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่การปลูกข้าวโพดผลผลิตมันยังไม่ออก
เกษตรกรส่วนใหญ่ที่เคยปลูกข้าวโพดหวาน
หันไปปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากกว่า

มันต้องกินต้องใช้อยู่แล้วล่ะสำหรับอาหารสัตว์
แต่มันสวนทางกับนี่นะ พริกแดงหรือพริกซุปเปอร์ฮอต ของจังหวัดตาก เขาบอกว่าไปเจอราคาที่ตกต่ำ อะไรฮะ โอ้โห ค่ะ
จากราคากิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท เหลือกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทเอง

กระทรวงพาณิชย์ก็ประสานงานให้แล้วนะครับช่วยพยุงราคากันไป
อะต้องบอกแบบนี้นะว่าหลายๆอย่างมันก็ขึ้นเนาะ
บางอย่างมันก็อาจจะลงแต่เห็นว่าถ้ามองไปในอนาคตหน่อย
ช่วงปีใหม่เนี่ยก็คาดว่าบางรายการนะ
พืชผักจะมีราคาที่อับอัพสูงขึ้น
อ่ามีหลายอย่างที่เราต้องกินต้องใช้
ต้นหอมผักชีแบบนี้ก็ขึ้นขึ้นลงอยู่เหมือนกัน

นั่นน่ะสิคะ อดเปรี้ยวไว้กินหวานแล้วกันนะลองปรับเปลี่ยนเอาแล้วกันนะคะ อดเปรี้ยวเลย

แต่ถ้าหากว่าเราท้องร้องจ๊อกหาโจ๊กกินไหมคะ

ถ้าอย่างนั้นไปพร้อมกันเลยค่ะในช่วงสะบัดรอบกรุง
ว้าวน่าทานมากเลยค่ะ

สำหรับคนหิวยามดึก
เปิดห้าโมงเย็นจนถึงสิบโมงเช้าของวันถัดไป

ร้านนี้ชื่อร้านโจ๊กป้าต้อยนะคะเป็นโจ๊กโต้รุ่ง

ฟังให้ดีฟังให้ดีเดี๋ยวเราบอกนะคะ
บอกเลยว่าใครที่เป็นสายปาร์ตี้ยามค่ำคืน
หรือทำงานดึกแล้วก็คุณครับ

ร้านนี้นะคะอยู่ที่บริเวณตรงข้ามประตูเชียงรากน้อยหนึ่ง
อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

แต่จริงแล้วคือข้างหลังมธรรมศาสตร์รังสิต

แล้วคนทำงานแถวนั้นก็มีมากมาย
นอกจากเมนูโจ๊กแล้วนะคะต้มเลือดหมูก็มีค่ะ
แล้วคุณดูใช่คือโจ๊กเขาคุณเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้
มีทั้งเต้าหู้มีตับหลายอย่างน่ารับประทานจริง
ส่วนราคาก็เริ่มต้นสี่สิบบาทนะ
ถือว่าราคาย่อมเยาว์อิ่มสบายท้องทานกับปลาท่องโกว่ากันไปเนาะ
ใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแวะกันได้นะจ๊ะสำหรับร้านโจ๊กป้าต้อยค่ะ
ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้ด้วยอิงฟ้าอีทอีทที่นำมาแชร์กันค่ะ
โอ้ยต้องไปลองแล้วถ้ามีโอกาสนะครับ
ใช่ค่ะสายดึกนี่ชอบเลยนะคะ
ถ้าหากว่าเราจะต้องเดินทางไกลนะคะคุณผู้ชม
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพกไปด้วย
มันก็ต้องมีเป็นของสำคัญที่เราต้องพกไป
แล้วกลุ่มนี้เขาพกอะไรกันติดตามเลยในช่วง

สกิดยิ้ม
เตารีดเนี่ย เดี๋ยวผ้ามันเยอะ ผ้ามันยับแล้วในป่าจะมีปลั๊กให้
โอ้ย
เอ้ามีใครแปลกกว่านี้อีกไหม ฮะ มาหัว
สายไฟ สายไฟ สายไฟอยู่ไหน โอ้โห การฝึกรอดอ
แล้วก็ต้องไปเข้าค่ายไปเดินป่าเดินทางไกล

นักเรียนนักเรียนรอดอทั้งหลายเตรียมอะไรมาบ้าง

ท่านครูฝึกถามเลยมีใครแปลกกว่านี้ไหม
เดินตรวจไปอีกสักนิดนึงเจอแล้วจ้า
หม้อหุงข้าว แล้วไม่มีปลั๊กด้วย แล้ว

นี่ไงแล้วจะมีใครพกสายพกไฟพกปลั๊กมาอีกไหม
แล้วในป่ามันมีไฟใช้ซะที่ไหนล่ะ

ก็นั่นน่ะสิคือยังไงคะแล้วจะใช้กันแบบไหน
โอ้โห เผื่อเผื่อจะได้ใช้เมื่อไหร่ ก็คงจะเอาไปเผื่อ
ก็ต้องยอมรับนะในบางจุดที่เขาไปเข้าค่ายน่ะ
บางที่บางจุดมันก็จะมีปลั๊กนั่นแหละ
จริง เป็นแบบ ว่าเอามาจากเครื่องปั่นไฟอะไรอย่างนี้ไง มันต้อง มี
แต่เรื่องเขาไม่ได้ให้นักศึกษารอดอได้ใช้ในช่วงของการตั้งเต็นท์เข้าค่ายหรอก

ไม่ก็อยากรู้เฉยไม่ได้ว่าอะไร

ขอบคุณแล้วกันนะคลิปสนุกแบบนี้ดูกันบันเทิงกันไปนะคะ

กระโดดได้เก่งที่สุดครับ

อีกคนนึง มาเล ย เอามา ตั้งหลักให้ ดี

ดูมาก็เหมือนดูอะไรขี่ม้าข้ามรั้วเหมือนกันนะ
เออกระโดดข้ามที่สูงใช่ไหม
มันง่ายแค่นี้พวกเธอกระโดดกันทำไม

จ้าและจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น
แต่บอกให้ใจเย็นกันก่อนว่าไม่ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะคะ
มันส่งผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาคุยกันต่อค่ะกับคู่กัดสะบัดข่าว
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมข้ามน้ำข้ามทะเลไปดูสถานการณ์ภัยพิบัติที่อเมริกากันหน่อย
ตอนนี้รัฐเนวาด้ารัฐแคลิฟอร์เนียนะคะเผชิญกับพายุฤดูหนาว
คือมันจะมีหิมะตกถล่มอย่างหนักเลยค่ะ
ก็ทำให้มีการสัญจรที่ยากลำบากนะคะ
ตอนนี้เขาก็ได้รับความเดือดร้อนเยอะเลยค่ะ
ใครมีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นหรือจะไปที่นั่นต้องเช็คดูกันก่อนนะคะ
หลายรัฐแถบตะวันตกตอนกลางของสหรัฐกำลังมีหิมะตกอย่างหนักนะคะ
อย่างที่รัฐเนวาด้าค่ะทางการต้องสั่งปิดถนนไฮเวย์
เส้นทางขึ้นภูเขาเซียร่าเนวาด้า
ทำให้ประชาชนไม่สามารถขึ้นไปยังสกีรีสอร์ทบนภูเขาได้
เห็นอย่างนี้เนี่ยนะผมเคยเห็นในคลิปคุณชิสา ค่ะอา
หิมะปกคลุมทั่วทั้งรถ แล้วเปิดประตูไม่ได้ ค่ะ
ต้องถือค้อนไปด้วย แต่ไม่ได้ไปทุบให้มันแตกอะไรขนาดนั้นนะ เออเพราะว่า
แค่เคาะให้น้ำที่เกาะเหมือนเป็นกระจกเคลือบแตกออกมา
นั่นแหละมันรุนแรงขนาดนั้นเลย
ขณะเดียวกันค่ะทางการรัฐแคลิฟอร์เนียก็มีคำสั่งปิด
ถนนข้ามรัฐสายแปดสิบไปทางฝั่งตะวันออกตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยนะคะ
เนื่องจากสภาพอากาศเลวร้าย

ตั้งแต่เมืองโคเฟคทางเหนือของแคลิฟอร์เนีย

ทางนักอุตุนิยมวิทยาบอกว่ามีหิมะตกหนักนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยหิมะก็ละลายเร็วด้วย
ทำให้หลายรัฐมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมตามมา
อย่างแคลิฟอร์เนียและเนวาด้าเนี่ยนะคะก็เรียกว่าเสี่ยงอย่างมาก
ส่วนทางด้านคุณตำรวจในรัฐแคลิฟอร์เนียบอกว่า
มีคำสั่งปิดถนนสายหลักอีกหลายสายนะคะ
ตั้งแต่ถนนไฮเวย์สายแปดเก้าในแคลิฟอร์เนีย
ไปจนถึงทางใต้ของทะเลสาบทาโฮค่ะ
ขณะเดียวกันที่รัฐแอลิโซน่าประกาศเตือนภัย
ให้ประชาชนเฝ้าระวังผลกระทบของพายุฤดูหนาว

แฟลกสตาฟเพรสคอร์สและแกรนแคนยอน
คาดว่าอุณหภูมิจะลดต่ำ
แล้วก็จะมีหิมะตกหนักมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนบ้านเราตอนนี้ก็หนาวค่ะ

ซึ่งภาคกลางอย่างกรุงเทพก็รู้สึกได้บ้าง

เตรียมเสื้อกันหนาวกันมาดีแล้วกัน ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องของเรื่องค่ำคืนนี้ก็ต้องมานั่งดูกันหน่อย

นี่ก็นั่งเถียงกันกับทีมงานนะว่า
ใครจะเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับอาเจนติน่า

ไทยรัฐกรุ๊ปจัดแน่นจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆกับกิจกรรมในครานี้นะครับ
เชียร์บอลให้มันก็ต้องเชียร์กับทางไทยรัฐนี่แหละครับ

ใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้
ก็ส่งมาทางปรายศนียบัตรนะครับ
เห็นไหมไปซื้อได้กับทางปรายศนีย์เนาะ

สแกนเนี่ยแล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชันได้นะคุณชิสา
คุณก็สามารถโหลดมาลุ้นมาได้เช่นเดียวกัน
สามารถส่งมาได้นะคะถึงวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ
รีบส่งมาเลยค่ะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ยิ่งเหลือทีมน้อยเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งมีโอกาสมากขึ้นเท่านั้นด้วย

ว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแล้วไปเจอกับอาเจนติน่าครับ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลากับไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ
ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวจะได้ดูเรื่องนี้กันหน่อยไปดูชุดสวยของหนูน้อยคนนี้
โอ้โห mix and match ได้อย่างสุดยอด ถามว่าได้มาอย่างไร เดี๋ยวกลับมาตามต่อแบบชัดๆได้
เรื่องนี้นะผมว่าคุณแม่ น่าจะรู้ดี เวลาปล่อยลูกสาวหรือว่า ลูกชายแหละเอา ไว้กับคุณพ่อ ค่ะ อืม ค่ะ อา
มันจะมีเรื่องให้ได้พูดคุยกัน
มีอะไรที่เหนือความคาดหมายได้เสมอ
นี่ก็เช่นกันเหนือความคาดหมายจริงครับ

เธอมันคือกางเกง ไม่ได้ที่เปิดไหล่

แบบเบี่ยงข้างข้างหนึ่งถูกไหม

เคยเป็นเสื้อแบบว่าเอียงข้างไหล่เบี่ยงไหล่เบี่ยง
นี้สมัยนี้บางทีเสื้อผ้ามันไม่ได้ balance หรอก

มันก็จริงแต่ว่านั่นคือเขาออกแบบมาแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่เสื้อ มันเป็นกางเกง
มันเป็นกระโปรงที่เป็นกางเกงขาสั้นข้างในอะ
คุณลองจินตนาการกลับดูนะ
ไอ้ที่อยู่ตรงไหล่นั่นคือเป้า

แล้วตรงที่แขนลอดมานี่คือต้องใส่ขาสองข้าง
พ่อก็เข้าใจว่าเออมันคือเสื้อแล้วก็ต่อด้วยกระโปรง
พ่อก็เออต้องดู

แบบที่ใส่กับชุดเสื้อสีแดงอะ

เราก็นึกว่าอ๋อมันเป็นเสื้อ
แล้วข้างล่างมันเป็นกระโปรงที่แบบเป็นชุดเรสต่อกัน

ไอ้ยาแต่มันก็สวยดีออก

แม่อย่าไปคิดมาก แต่ซักยังอะ

ก็คงชอบแหละเล่นเพลินเลยไม่สนใจเลย
เขามาคอมเมนต์อะไรยังไงบ้าง
ติ๊กต๊อกนี้นะครับเขาชื่อว่ามิงโมจิ

จริงน่าเชื่อว่าคุณแม่หลายคนก็คงมีประสบการณ์ประมาณนี้
เพราะว่าเสื้อผ้าเด็กเนี่ยมันมีแฟชั่นมีการออกแบบดูนี่สวยเหมือนชุดผู้ใหญ่เลย

และไม่ใช่คุณพ่อที่เป็นผู้ชาย
ผู้ชายจะไม่เข้าใจ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
จะงงว่าไอ้ตรงนั้นใส่ยังไงไอ้ตรงนี้เข้าตรงไหน
ดิฉันไม่เถียงดิฉันเข้าใจว่าบางทีมันมีผูกอะไรที่แบบงงเหมือนกัน
ใช่ไหม ก็ให้อภัยคุณพ่อนะโอกาสนี้
ไว้คราวหน้าเนอะไม่เป็นไรนะพ่อนะ เออ
ได้ชุดใหม่สวยไปแล้วลูก
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมนะคะส่งไลน์มาพูดคุยกันและติดตามกันตลอดทั้งรายการ
ก่อนจากกันไปอยากจะให้ดูความดุดันไม่เกรงใจใครของแมวสีครีมที่พร้อมบวกกับแมวส้มหน่อยค่ะ
ติดตามในสาม สอง หนึ่ง แล้วรายการต่อไปนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่หมดเวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ

อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ